คุณผู้ชมคะความเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
สื่อมวลชนก็จะต้องนำเสนออย่างรอบด้าน
โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้มีความเคลื่อนไหวของน้องนักเรียนนะคะ

ได้มีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางด้านการเมือง
ดังนั้นนะคะเราจะนำเสนอด้วยความเป็นกลางรอบด้าน
และให้เกิดความเท่าเทียมนะคะเพื่อให้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมอะค่ะ
วันนี้น้องนักเรียนเขารวมตัวกันไปที่กระทรวงศึกษาธิการ
อยากให้ไปดูบรรยากาศที่นั่นกันก่อนนะคะ แต่มันเป็นการแสดงที่เราแตกต่างจากประเทศอื่น

นี่ค่ะท่านรัฐมนตรีก็ไปร่วมพูดคุย

ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนนะคะที่เด็กนักเรียนเขานัดรวมตัวกันที่ด้านหน้ากระทรวงศึกษาธิการหลังจากมีเพจที่ใช้ชื่อว่านักเรียนเลวโพสต์เชิญชวนให้ออกมาปกป้องอนาคตของชาติปกป้องนักเรียนเป่านกหวีดไล่นายณัฐพลก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแต่ท่านรัฐมนตรีก็นี่ค่ะนั่งคุยกับน้องๆนะคะ คือนักเรียนก็ได้มีการสะท้อนปัญหานะคะอย่างเช่นเรื่องของการถูกกด ครับ
โดยให้สภานักเรียนของแต่ละแห่งไปดำเนินการ แต่ก็ เป็นเรื่องของการรับฟังข้อมูลต่างๆ
นะคะ ซึ่งวันนี้เด็กๆนักเรียนที่ไปรวมตัวกันตั้งแต่ประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
มีทั้งจากโรงเรียนที่อยู่ใกล้กับธรรมเนียบรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ
บางคนก็นำโบสีขาวผูกที่ข้อมือผูกที่ผมแบบนี้ค่ะ
จริงแล้วทางกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าเตรียมเก้าอี้เอาไว้สำหรับเด็กนักเรียนหนึ่งร้อยคน
ให้เข้าไปคุยกันภายในกระทรวงเลยนะคะ
เพื่อป้องกันมือที่สามบุคคลที่สาม
แต่น้องเลือกที่จะจัดกิจกรรมทางด้านหน้า
ก็ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการออกมารับหนังสือด้วยตัวเอง
ท่านก็ออกมาออกมาเองแล้วก็มานั่งคุย
ซึ่งก็มีบรรยากาศตอนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เดินออกมาจากกระทรวงนะคะ
ก็มาฝ่าวงล้อมเด็กมารับฟังปัญหา
นี่ค่ะก็จะมีเสียงนกหวีดเป่านกหวีด
แล้วก็มีเสียงตะโกนลักษณะว่าออกไปออกไปแบบนี้ค่ะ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

อีกแห่งหนึ่งที่มีการก้มหัวคำนับนักเรียนที่ยืนชูสามนิ้วลักษณะแบบนี้นะคะ มีคลิป ที่นักเรียนนำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลอยู่สองคลิปนะคะ ครับ
เพราะนักเรียนติดโบสีขาว
มีการแชร์กันอยู่เดี๋ยวลองดูค่ะ
ก็ต้องรอดูการชี้แจงด้วยนะครับ เพราะว่าล่าสุดเมื่อวานทางสพฐกระทรวงศึกษาธิการก็เพิ่งมีหนังสือคำสั่งให้ทุกโรงเรียนเปิดพื้นที่ให้เด็กแสดงออกนะฮะเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมครับ ถูกต้องค่ะ
ฟังข้อมูลอีกทางด้านหนึ่งด้วยนะครับวันนี้ดูความเคลื่อนไหวนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ที่ท่านได้ยินเสียงอยู่เนี่ยมีเสียงตะโกนเป็นเสียงของสื่อมวลชนจากต่างประเทศ
คือเนื้อหาใจความก็ถามประมาณว่าเนี่ย
ณขณะนี้มีเด็กเรียกท่านว่าเป็นนายกพระเด็จการเนี่ยท่านรู้สึกยังไง
แต่ท่านนายกไม่ได้ตอบนะฮะก็ไม่ได้ตอบอะไร
ก็เดินขึ้นตึกไป Are you going to give them democracy, sir? Please come and talk to us. General Prayut, they're calling you a dictator, sir. Are you going to give them democracy, sir? Please come and talk to us. แปลให้ด้วย
อย่างไรก็ตามนะครับพลเอกประยุทธ์ได้ ให้สัมภาษณ์ในตอนหลังนะครับ
เกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้นะครับ
ที่มีการออกมาชุมนุมของกลุ่มเด็กนักเรียน
หรือว่าจะเป็นนักศึกษานิสิตหรือว่ากลุ่มประชาชนปลดแอบนะครับ

เอกประยุทธ์บอกว่า ถ้าในส่วนของเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย
อย่าลืมว่าตัวเองเข้ามาด้วยกระบวนการประชาธิปไตยโดยรัฐธรรมนูล
ส่วนที่จะมีการแก้ไขกันก็ต้องไปว่ากันต่อไปในอนาคต
แต่ขอว่าอย่าไปก้าวล่วงสถาบัน
พร้อมกับระบุว่าสิ่งที่กังวลในขณะนี้ก็คือ

ซึ่งอาจจะมีผู้อยู่เบื้องหลังหรือไม่
และวันนี้อยากให้มองว่าเด็กเป็นพลังบริสุทธิ์

แต่ก็ขอให้ทุกคนมองอนาคตเด็กในวันข้างหน้าด้วย
การเรียกร้องมีมากขึ้นเรื่อย
ซึ่งหลายข้อมันเป็นไปไม่ได้
แต่บางเรื่องก็อาจจะทำให้เด็กเนี่ยมีความคาดหวัง

ก็จะเป็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ

มีท่าทีจากทางฝ่ายรัฐบาลนะครับ
วันนี้ความคืบหน้าเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ตัวแทนจากพักรัฐบาลทุกพัก
ได้แถลงเรื่องการยื่นยติต่อรัฐสภาขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ซึ่งในส่วนของฝ่ายรัฐบาลเนี่ย
เสนอแก้ไขสามหลักการด้วยกัน นะฮะ ค่ะ
หนึ่งก็คือจะแก้ไขรัฐธรรมนูลปีสองห้า
โดยใช้เสียงข้างมากของรัฐสภาตามมาตรฐานสากล
และลงประชามติจากประชาชน
สองเริ่มจากการแก้ไขมาตรา
เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐมนุนเพิ่มเติม
โดยไม่แตะต้องการแก้ไขหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สอง
และสามจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูลหรือสสร.
มาพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูลที่มาจากตัวแทนทุกสาขาอาชีพ
และมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน
ก็มีบรรดาพักร่วมอย่างพักภูมิใจไทยที่แสดงจุดยืน

นี่คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้นะครับ
ไทยรัฐทีวีเรายืนยันนะครับว่าเรานำเสนอข้อมูลแบบรอบด้าน

แล้วก็ให้ท่านฟังข้อมูลอย่างรอบด้านจากทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะครับ